ได้ครับได้ครับ มีที่ขา ได้ค่ะบาดเจ็บตรงไหนคะอาจารย์

อาจารย์ค่ะช่วยเล่าวินาทีตอนที่อาจารย์เห็นเห็นเรือไต้ก๋งอะค่ะ

เห็นเรือแล้วฮะ จริงๆจริงๆตอนกลางคืนผมก็พยายาม ที่จะเรียกเรือประมงหลายๆลำนะครับ ค่ะ
แต่เขาไม่เขาไม่เห็นผมเพราะคลื่นใหญ่ นะครับ แล้วก็ผมพยายาม ว่ายไปหาเรือเขาก็ไม่ไม่ค่อยเห็น
บังเอิญ บังเอิญลำสุดท้ายเนี่ยเขาเข้ามาใกล้หน่อย ก็เลยเขาเห็นก็เลยโชคดีนะครับ
โชคดีเพราะว่า ลอยนี่ลอยคอนี่ออกไปออกไปอ่าวแล้วฮะ
เพราะว่าที่เราวิ่งมาเนี่ยเราวิ่งเราวิ่งเลาะ ปลายอ่าวพอดีนะครับ
ตรงตรงฐานกอไก่พอดี แต่วันนี้คลื่นแรงคลื่นแรงมากแล้วก็พัดผมออกไปไปใน อ่าวไทยแล้ว
ออกไปข้างนอกแล้วฮะก็เลยเรือเขาก็ เห็นพอดีวันนี้ก็โชคดีครับเมื่อเช้าเนี่ยครับ
ค่ะอาจารย์พลัดตกลงไปได้ยังไงอะคะอาจารย์
คือ ซึ่งจริงๆจริงๆที่ ว่ายงานเจ็ตสกีนี่เขาก็ดูแลดีนะครับ เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่า
เพียงแต่ว่าตอนนั้นคลื่นแรงนะครับคลื่นแรงแล้วคราวนี้คลื่นคลื่นตีเข้ามาก็เลยตกลงไป
แต่พอ พอพอตกลงไปแล้วคราวนี้เนี่ยบังเอิญคลื่นคลื่นสูงนะครับ พอลง
พอขึ้นสูงเนี่ยคนก็ไม่ คน ครับ

พอลงไปปั๊บเนี่ยคลื่นคลื่นสูงคนอื่นเขาก็มองไม่เห็น
อันนี้ผมก็พยายามว่ายไปหาเรือคราวนี้คลื่นแรงเรือก็ไปเรื่อย
พอไปเรื่อยผมว่ายตามเรือ ว่ายตามเรือก็ ไม่ทัน
พอไม่ทันปั๊บทำไปทำมาเรือก็ออกไปเรื่อยออกไปเรื่อยหาย
คราวนี้มองหาไม่เห็น พอไม่เห็นคราวนี้ก็ ลอยแล้วฮะ
แล้วคราวนี้คลื่นก็ตีค่อยๆตีออกตีออกตีออกครับ ครับอืม
ไปช่วยเหลือแล้วแต่ว่าโบกมือแต่เขาไม่เห็นเราเนี่ยค่ะ

เมื่อคืนตอนสักตอนคืนนะฮะสัก สัก
น่าจะสักดึกๆอะครับ ดึกๆดึกๆดึกๆ
แต่เพียงแต่ว่าส่องไฟมาเกือบถึงผมและห่างประมาณสักร้อยเมตรนะ ก็ใน โอ้ค่ะ
ถ้างั้นก็ก็ก็แต่แต่ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ

ออก ตามทั้งหมดเลยนะครับ
แล้วก็เรือต่อก็ดูแลอย่างดีนะครับ
เหงาอะรู้สึกว่าอยู่คนเดียว แล้ว บังเอิญเจอไม้อันหนึ่งไม้เนี่ยก็ ก็เขาเรียกอะไรเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นเพื่อนได้ แล้วก็ฮะ เป็นเพื่อน เป็นเพื่อน อยู่
แล้วก็ใช้เวลาแบบตอน คือมันเมื่อยไงก็เอาไว้นั่งมั่งอะไรมั่งใช้ ใช้ใช้นั่งใช้อะไรมั่ง
ใช่แบบกอดกอดกอดมั่ง

เพราะว่าไม้เนี่ยอยู่ในทะเลนานก็จะมีไอ้พวกอะไรอ่า มันเป็นเป็นเป็นเป็นแผ่นนะเป็นเป็นท่อนท่อนเล็กๆฮะเป็นเป็น เป็นแบบไม้ไผ่ฮะ ไม้ไผ่ธรรมดาเนี่ย เป็นไม้เป็นท่อนนะครับเป็นเป็นแผ่น เป็นแผ่นท่อนเล็ก ๆอ๋อ